คุณผู้ชมฮะเรื่องของการตรวจหาเชื้อรอไม่ได้จริงนะฮะ
ก็เหมือนกับโครงการที่ไทยรัฐของเราจัดทำขึ้นนะครับในการจัดหางบประมาณ
ส่งมอบให้กับหน่วยงานต่างเพื่อนำไปใช้ในการตรวจกับประชาชนจริง
ดังนั้นเรามาดูความคืบหน้าในโครงการนี้กันนะครับ
นี่แหละครับจากการเริ่มต้นของไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชน
แล้วก็ถือว่ามีผู้สนับสนุนมากมายในการที่จะร่วมสนับสนุนทุนมา
แล้วก็ส่งมอบให้กับหน่วยงานที่สำคัญอย่างสปสช.
หรือสำนักงานส่งเสริมหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ดังนั้นสปสชก็นำอุปกรณ์เหล่านี้
ไปตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชน
คือเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ตรวจได้ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คนต่อวัน
แล้วก็เขาเริ่มการตรวจไปหลายวันแล้ว
เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ก็ส่งมอบโดยตรงถึงสปสชแล้วนะครับ
จากสถิติในการตรวจจะพบคนที่ติดเชื้อวันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย คน
คิดเป็นร้อยละสิบเอ็ดถือว่าเยอะนะคุณนะถึงได้บอกนะฮะ
การตรวจหาเชื้อรอไม่ได้ต้องเร็วไทยรัฐจึงเกิดเป็นโครงการนี้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่จะมีการแยกคนที่ผลตรวจเป็นบวกออกทันที
แล้วก็มีทีมแพทย์จากเทคนิคการแพทย์อธิบายขั้นตอนการดูแลตัวเอง
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะการตรวจโดยแอนติเจนและปิดเทสแล้ว
ท่านก็ต้องได้รับการตรวจอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ผลเชื่อมั่นมากขึ้น
ถ้าติดเชื้อโควิดนะฮะก็จะให้มีการรักษาตัวเองที่บ้านก่อน
ถ้ามีอาการสีเขียวนะแต่ถ้าสีเหลืองสีแดงอะไรก็ว่าไป
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
และทีนี้ครับคนที่นำรถขับรถมาเองมาตรวจตรงนี้นะฮะ
ถ้าท่านพบว่าผลเป็นบวกในเบื้องต้น
คุณหมอจะกำชับทันทีบอกว่ากลับบ้านเลยนะ
แวะที่ไหนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะครับ
ส่วนคนที่มาด้วยรถยนต์สาธารณะเนี่ยนะฮะ

โดยมีรถที่ไทยรัฐกรุ๊ปจัดขึ้น
เพื่อสนับสนุนในการให้บริการรับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วย

เราได้คุยกับคนที่มาแล้วก็มาตรวจเนี่ย
แล้วก็อยู่ทราบผลว่าติดโควิดคุณ

เพราะปกติอาศัยอยู่คนเดียวที่ห้อง
ก่อนมาตรวจคือมีอาการมันมีเสมหะคุณ
ไอแห้งแล้วก็เจ็บคอแล้วจมูกไม่ได้กิน
แต่ทุกครั้งที่ตรวจวัดอุณหภูมิเวลาออกนอกบ้านนะ
อุณหภูมิปกติคุณอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ทีนี้ครับเพื่อความมั่นใจก็เลยต้องรีบเลย
มาตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่สปสช.
จัดศูนย์จัดจุดตรวจให้
ทีนี้ก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริงนะครับ
แล้วก็ทางแพทย์ก็มีการแนะนำ
คุณผู้ชมฮะคือจริงชุดอุปกรณ์เหล่านี้
ขอบคุณภาคเอกชนทุกส่วนเลย
จริงมันใช้ทุกวัน คุณใช้ทุกวันจริงนะ

ใช่ครับดังนั้นนะฮะจึงมีความต้องการต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถร่วมที่จะสนับสนุนผ่านบัญชีตรงนี้ได้นะครับ
ชื่อบัญชีไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
เงินทุกบาททุกสตางค์เอาไปจัดหาอุปกรณ์เหล่านี้
ในการตรวจหาเชื้อที่บอกแล้วว่ารอไม่ได้นะครับ
เลขที่บัญชีนะฮะ หนึ่ง เก้า หก สาม ศูนย์ หก หก ห้า หก หก นะฮะ
กี่บาทก็ตามเงินของท่านเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะก็สามารถรวบโอนเงินผ่านทางธนาคารกรุงเทพได้นะคะ
มี น้อยก็ให้น้อยอันนี้คือ ตามกำลังที่ทุกคนมีได้ช่วยกันนะคะครับใช่ครับ ครับ